หลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณเจและคุณจ๋า
หนึ่งในหุ้นส่วนของร้านซันเดย์กันไปจนรู้ถึงที่มาของชื่อร้าน

ช่วงนี้ค่ะตัดภาพเข้าไปในครัว
เชฟกำลังเร่งมือจัดเมนูจานซิกเนเจอร์มาเสิร์ฟขึ้นบนโต๊ะ
โอ้โหดูเมนูนั้นสิคะคุณ
สาดน้ำพริกลงไปแบบไม่ยั้ง
แถมออนท็อปด้วยไข่กุ้งแบบพูน
ถ้าจะจัดเต็มขนาดนี้ยกให้วันนี้เป็นวัน cheat day สักวันก็แล้วกันเนาะ
ครับแล้วนี่ก็คือเมนูเส้นแนะนำของทางร้าน Sundays.
ต้าน้ำพริกนรกไข่กุ้งนะคะ จริงๆเราชื่อมันยาวกว่านี้อยากอ่าฮะ

เหมือนแบบเพื่อให้ซอสมันข้นกับมันกุ้งอะไรอย่างนี้

แล้วก็เส้นน้ำพริกนรกแล้วก็ไข่กุ้งโรยทีหลัง
อันนี้แบบเขาเรียกว่าให้ไข่กุ้งให้
เครื่องแบบตามใจฉันจริงจริงนะ ถาโถมเข้าไปให้เต็มที่ ใช่คือ
ถูกเราอยากกินยังไงเราก็จะให้อย่างนั้นเลยไม่กลัวขาดทุ น ใช่

เป็นแบบวันแรก ๆ เลยเนอะที่เราเหมือนกับว่าทดลอง ทดลองเมนูต่างๆกันอะไรเงี้ย อืม
แล้วก็ชอบทานพาสต้ากันแต่ว่าเป็นคนไม่ชอบทานพาสต้าแบบว่าเลี่ยนเกิน
ก็เลยชอบอะไรที่มันมีความจัดจ้านของไทยอยู่
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยอยากทำอะไรที่มันเป็นแบบลูกผสมเนาะ เออ อืม
จะได้ไม่เลี่ยนแล้วก็แบบว่าด้วยความชอบรสชาติจัดๆส่วนตัวด้วยแหละ
ก็นึกถึงพวกน้ำพริกพวกอะไรอย่างนี้กัน
เปิดตู้มาเจอนรกอยู่ในตู้ปุ๊บยัดใส่เส้นเลย
ใช่ค่ะลองผัดเลยแล้วก็โรยไข่กุ้งเลยตอนแรกก็โรยแบบนิด
พอสวยงามแต่แบบเฮ้ยไม่ ได้ ไม่ได้จริงไม่ได้ เว้ย

ไม่กลัวเจ๊งค่ะเพราะว่าอยากให้ทุกคนอร่อย ใช่
ให้กินแบบที่เราเราเรากินเองอะไร
แล้วก็มีบางคนมาถึงแล้วแบบไม่สะใจ
นี่ยังไม่สะใจอีกเหรอ เขาบอกเขาไม่สะใจ

เขาต้องการให้มันเป็นแบบน้ำทะเลไข่กุ้งอะไรอย่างเงี้ย

คือรสชาติของแต่ละอย่างมันก็ให้รสชาติที่แตกต่างกัน
ว่าจะเป็นไข่กุ้งเส้นหรือว่าน้ำพริกหรือตัวกุ้งเองนะ

คุณไม่ต้องห่วงเลยว่าทุกคำของคุณเนี่ยได้ไข่กุ้งแน่นอน

น้ำพริกนรกมันมาผสมผสานกับอาหารแบบฝรั่งได้

แล้วมันเหมือนกิน ลูกอมเปาะแปะสมัยก่อน
จะมี texture แบบกรุบๆนิดนึง

ทุกคำเลยเพราะว่าไข่กุ้งเธออยู่ในทุกอนูจริง

เพราะอย่างหนึ่งที่ให้ให้เยอะขนาดนี้เพราะว่าเราอยากให้มันได้ทุกคำจ

ทุกคำแบบเต็มปากเต็มคำมากเลยนะครับผม
คนชอบอาหารรสจัดนะเมนูนี้เชิญได้เลยนะครับผม
แหมเจอจานแรกเข้าไปนะคะเฮียของเราก็ยิงคำชมรัวๆขนาดนี้
เชื่อแล้วค่ะว่าชอบจริงๆ

มีมีแต่ว่าอันเนี้ยมันคือตัวเด่นของเรา

ภูเขาไฟ แล้วก็มี ไข่แดง ข้างบน แต่แรง บันดาลใจมันมาจากตอน ภูเขาไฟ ระเบิด เออ อะไรอย่าง นี้ อ๋ อ
กลางคืนอะที่ โมโหหิว แล้วก็อยากกินมา อืม อืม
เยอะมาม่าสองห่ออะไรเงี้ย ก็ทำตามนั้น อืม

ก็บ่อยอยู่ บ่อยอยู่ นี่คือเกิดเกิดจากวันที่โมโหหิวมากมาก

คือเหมือนเหนื่อยมา ทั้งวัน แล้วกลับ บ้านหิว ทั้งโมโหทั้ง หิว ใช่ ใช่กลับ มาบ้านตอน ดึก

เจ้านายใช้งานตั้งแต่เช้าจนดึก
เงี้ยแบบอื้อหือมันต้องมันต้องแบบนี้

ขี้เมา จะเป็นอย่างนั้นอ๋ อ
ระเบิดไหมคะ พี่น็อตยังไม่พูดอะไร พี่น็อตพูดไม่ออกนะคะ

รสจัดมากนะแล้วก็หอมกลิ่นเครื่องเทศอบอวนอยู่ตลอดเวลา
เหมือนผัดขี้เมาแหละแต่ให้เครื่องแบบไม่ห่วงเครื่องผัดแน่นจริงจริง

ไม่เละเกินไป ไม่แข็งเกินไป
กำลังมีกรุบให้เคี้ยวกำลังดี
แล้วก็มันเป็นแบบเหมือนเครื่องขี้เมาแบบจริง ๆ ด้วย
พริกไทยเม็ดจริงๆ กระชายจริง พริกตำโขลกกับกระเทียมอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเต็มที่จริงๆ
จะเต็มสองเมนูรสจัดที่จัดว่าเผ็ดแบบยกสวนถึงเวลามาคูลดาวน์กันแล้วค่ะ
กับนี่เลยทะแดน แพนเค้กสตรอเบอรี่

ใช่ของหวานก็มีนะคะมีทั้งอาหารของหวานแล้วก็เครื่องดื่มเลยที่ร้านเรา

อันนี้เป็นครีมแบบที่ที่เราตีเองเราไม่ได้ตีครีมให้มันแข็งมากเพราะว่าแบบรู้สึกว่า
กึ่งนุ่มกึ่งกึ่งแข็งมันอร่อยกว่า ประมาณนี้กินกับแพนเค้ก อืม
มันก็จะเหมือนแบบเหมือนมีปุยนุ่นใน ปาก อ่าเปรี้ยวๆ อืม ละลายละลายในปาก

เป็นช็อกโกแลต shake ที่เข้มข้นที่สุดในโลก

มันจะมีแบบ layer แล้วพี่คุณจะกินยังไง?

แต่ว่าถ้าดูดไม่ขึ้นก็ต้องใช้ช้อนตัก

อันนี้สำหรับคนที่ชอบทานช็อกโกแลตจริง ช็อกโกแลตจริง

ช็อกโกแลตช็อกโกแลตความหวานนี่แทบไม่ มีเลยนะ ใช่

มันคือช็อกโกแลตกานาชค่ะ ที่พอ โอ้โห
โดนน้ำแข็งความเย็นแล้วมันจะแบบแข็ง ขึ้น นิดนึง เหมือนมันจะ เหนียวขึ้นจริงๆ
เหมือนเหมือนกินกึ่งขนมกึ่งน้ำอะ
คนที่ชอบช็อกโกแลตนี่ห้ามพลาดเลยนะเมนูนี้

ยฟันสวยนะคะเนี่ย ครับ

สำหรับสาวๆที่แบบถ้าไม่อยากจะเอ่ออ้วนมากอะไรเงี้ย
ก็เป็นน้ำผลไม้เบาๆเป็นน้ำมะนาวเหลืองคั้นสดแล้วก็ขูดผิวมะนาวลงไปด้วย
ให้มันแบบมีกลิ่นหอม มันจะมีกลิ่นหอมของผิวด้วย
เชื่อว่าหลายคนคงน้ำลายไหลนะครับอยากจะมาลองทานอาหารที่แบบว่าจัดเต็มแบบนี้นะครับ
ทองหล่อซอย สิบ สาม ค่ะ ไหนบอกทางสิ ฮะ สิบ สาม ค่ะ อืม อ่าฮะ
เลยมาเสร็จเจอสี่แยกเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมาปุ๊บมองทางขวาไว้ก็จะเจอกับหน้าร้านที่สีสันสวยงาม เลี้ยวซ้าย
มีอยู่ร้านเดียวที่เป็นแบบนี้ ใช่ มีที่จอดรถไหมอะที่จอดรถมีไหม มี
มีที่จอดข้างหลังข้างหลังร้านมันจะเป็นตรอกเล็กเข้าไปได้
สามารถมาได้ไม่ยากเลยอยู่ใจกลางเมืองแห่งนี้เปิดปิดกี่โมงจ๊ะ
เปิด สิบเอ็ดโมงปิด สี่ทุ่มค่ะ ยกเว้นวันศุกร์กับวันเสาร์ก็จะ
ถ้าถ้ามีคนนั่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขยายเวลาให้เป็นห้าทุ่ม ปิดห้าทุ่ม

ไม่มีวันหยุด เปิดทุกวัน ค่ะเปิดทุกวัน
ใครอยากมาก็มาได้นะเมนูมีอีกมากมายเลยให้มาลอง
มากมายเลยจริงอยากชวนให้ทุกคนมาลองกันด้วย

เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สาม ร้านเส้น สาม สไตล์ ที่เล่าเส้นเป็นเรื่องรวบรวมมาเสิร์ฟให้กับแฟนรายการได้อิ่มท้องและฟินกันแบบสุดๆในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
มีทั้งเมนูบ้านแบบก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเครื่องเทศยาจีนจากย่านลาดปลาเขา
หรือจะเป็นกองทัพเมนูอีนานิวะอุด้งจากร้านโชนันร้านอาหารญี่ปุ่นจานด่วนสัญชาติไทย
ที่มีให้คุณได้ออกไปอร่อยกว่า สิบแปด สาขาทั่วกรุงเทพ
และปิดท้ายแบบเผ็ดกับแองโจแฮน้ำพริกนรกมันกุ้ง
และเมนูมาม่าภูเขาไฟจากร้านซันเดย์ร้านที่จะทำให้คุณอร่อยแบบไม่แคร์แคล
ใครใครตุ๋นเชิญที่หมูตุ๋นใครใครซื้อเส้นอูด้งเชิญโชนัน
ใครไข้ฟิวชั่นเชิญที่ซันเดย์ค่ะ
แต่ไม่ว่าจะชอบเมนูไหนถ้าไปตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องแล้วแล้วก็
อย่าลืมหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาแชะแชร์และติดแฮชแท็ก

ไม่ว่าจะโพสต์เฟซบุ๊กไอจีหรือทวิตเตอร์
พวกเราทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องจะได้ไปตามกระหน่ำไลค์ให้รัวค่ะ
สัปดาห์หน้าเราขอปิดท้ายปลายปีแบบปัง
กับการรวบรวมร้านเส้นตามจุดเช็คอินถ่ายรูปไฟยอดฮิตทั่วกรุงเทพ
กับสองเมนูสตรีทฟู้ดเก๋อย่างเส้นใหญ่กรอบผัดกระเพราหมูสับ
ร้านอาหารน้องใหม่ในเครือสุพนิกากรุ๊ป
ต่อด้วยสปาเกตตี้ชัชช่ากับสปาเกตตี้หมูก้อน

พร้อมวิวพาโนรามิกบนสุดยอดรูปท็อปที่ห้องอาหารเรสกาย
พูดได้คำเดียวว่าเสาร์หน้าจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ส่วนวันนี้ Have a nice day นะคะ